ความคืบหน้าสำหรับปฏิบัติการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยในวันนี้เองเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานสนธิกำลังกันเพื่อที่จะเดินเท้าไปยังปล่องถ้ำ
ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่คาดว่าเด็กนั้นติดอยู่
ติดตามความคืบหน้าล่าสุดกับคุณอรพันธ์ขันทองคำผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
วันนี้เข้าสู่วันที่ห้าแล้วนะคะที่ทีมหมูป่ายังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงราย
โดยที่ยังไม่มีใครพบพวกเขาแต่อย่างใด
แต่ว่าล่าสุดค่ะเริ่มมีความหวังกลับมาอีกครั้งนะคะ
เมื่อเจ้าหน้าที่พบปล่องหรือว่าโพรงถ้ำที่คาดว่าจะสามารถโรยตัวเข้าไปช่วยเด็กๆทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมาได้อย่างปลอดภัย
ท่ามกลางความหวังของญาติที่กำลังรอฟังข่าวดีค่ะ
แม้จะยังไม่พบตัวเด็กและโค้ชทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
แต่ว่าทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนยังคงเดินหน้าค้นหากันอย่างต่อเนื่อง
เพราะเชื่อมั่นว่าทั้งหมดยังคงมีความปลอดภัยกันดี
และจะสามารถนำพาออกมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ญาติพี่น้องได้
ส่วนแนวทางการดำเนินการหลักในวันนี้ค่ะ
ยังคงเป็นของการเร่งสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
แต่ก็พบว่ามีความคืบหน้าไม่มาก
เนื่องจากพบอุปสรรคฝนตกหนักสลับเบาตลอดทั้งคืน
ทำให้การทำงานเป็นไปอย่างล่าช้า
จึงได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ในการลาดตระเวนพื้นที่
ตามแนวเขาบนถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เพื่อค้นหาปล่องหรือโพรงถ้ำ
ซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางค่ะในการลำเลียงเด็กออกมาได้
โดยหลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สำรวจพบปล่องโพรงถ้ำสองปล่องนะคะ
แต่ว่าไม่สามารถโรยตัวเข้าไปด้านในได้

เมื่อพบปล่องหรือโพรงถ้ำอีกหนึ่งจุด
คาดว่าโพรงดังกล่าวนะคะเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดพัทยาบีช

ขณะที่ทุกหน่วยงานตอนนี้

แห่งชาติเดินทางไปร่วมตรวจสอบด้วย
อย่างไรก็ตามวันนี้นะคะเจ้าหน้าที่จะดำเนินการค้นหาทั้งสิบสามชีวิตไปอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะต้องพบเจอกับอุปสรรคทั้งสภาพดินฟ้าอากาศที่มีฝนตกหนักตลอดทั้งวัน
ซึ่งวันนี้คาดว่าจะได้รับข่าวดีหากมีความคืบหน้าอย่างไร
ทีมข่าวจะรีบรายงานกลับไปให้ทราบทันทีค่ะ
และนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่บริเวณถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายค่ะ

คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามความคืบหน้าได้ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี